จะไปตามล่าหาผู้โชคดีกัน

ไปติดตามเลยที่สตูดิโอแจกโชค

นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ
กับวันที่จะได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดี

เขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดง

เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดง
หรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค

เพราะคุณอาจจะได้ถือทองล้านแบบนี้

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

เลยอยากถามพวกคุณสองคนสายมูกับเขาบ้างไหมคะ
ฮามูมูมูมูไม่มูไม่รู้
แต่ตอนที่ท่องคาถาอยู่

จุ๊บหลงรัก

คือดิฉันเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยมู แต่พอได้ยินสักครู่เนี่ยอยากจะมูฮัมหมัด ทำไม
ยังกระพึ่งเต้นเต้นเต้น

วิธีมูของคุณสองคนนี่คือไม่ได้ช่วยอะไรดิฉันเลย
เพราะที่ที่ฉันถามเนี่ยคือก็อยากจะสายมูกับเขาบ้าง

เพราะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็มีผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาลแดงกันไปไง
เอางี้ขอสาระสักวัน

ที่เขาว่าเห็งปังได้มอไซค์ไปทำมาหากินสร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ยเพราะเขาขยัน

เขาขยันขยันส่งฝาคาราบาลแดง

ที่สำคัญตั้งใจฟังกติกาของเราอย่างตั้งใจก็เลยเข้าใจอย่างทองแท้
แล้วก็ส่งมาร่วมสนุกกลายเป็นผู้โชคดี
เอาล่ะถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นผู้โชคดีงั้นตั้งใจฟังกติกาให้ดีเลย กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี
เบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ย้ำตรงนี้เลยนะว่าเหลืออีกแค่สามวันเท่านั้น
ที่จะได้ลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเศรษฐีทองล้าน
คนที่สี่และบอกเลยนะว่าทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสเท่ากันหมด
อยากให้รีบส่งฝากันเข้ามาค่ะ
เพราะว่าถ้าพลาดรอบนี้แล้วต้องรออีกทีเดือนหน้าเลยนะ
พร้อมจะแจกแล้วในวันนี้ไปติดตามผู้โชคดีกันเลย
โกยเลย
โกยเลย โกยเลยค่ะ สูงเลยสูงเลยโกยอีกโกยอีกโกยอีกโกยอีก
ไซค์คันนี้เป็นใคร ตามเลย และผู้โชคดีนั่นก็คือ คุณพิริยะศรีบุรินทร์ ยินดียินดีด้วยจริงๆ
ด้วยที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานและยืนราคาสิบบาทเท่าเดิม
คือช่วยให้เราเนี่ยนะได้มาลุ้นมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ทองล้านไปต่อยอดสร้างอาชีพ
ให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นไงคะ
อย่างที่เราย้ำบ่อยคาราบาลแดงสิบบาท
คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
อยากรวยอยากปังก็ส่งฝามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
และถ้าอยากจะรู้เรื่องราวข่าวสารและความสนุกความบันเทิงด้วย
ก็ไปติดตามรายการ ตลอดข่าว เอาจริงๆตะโกนทำไมหนวกหูชะมัดยากเลย เราเนี่ย หมายถึงเขา ก็ อยากให้ คุณผู้ชม ได้ยิน เออ ค่ะส่งฝากันเข้ามานะเดี๋ยววันเจ็ดตุลานี้เราจะจับทองล้านกันแล้ว ค่ะ ก็ต้องยินดีไง ใช่ไหมล่ะ ยินดีกับผู้โชคดีนะคะ ครับ